เมาไม่ขับสิเตือนบ่อยแล้วอะ ตำรวจรับแจ้งว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ริมถนนเลยคุณผู้ชมก็เลยไปตรวจสอบกลัวจะเป็นเหตุร้ายครับ ฮะ ค่ะอืม

ลุกดีๆ ฟังได้ยินป่ะ ได้ยินไหม ลุกไปดีดิ
ตบท้ายแล้วก็ได้

แต่แกก็ทำถูกอย่างหนึ่ง ก็เมาไง ก็เลยไม่ขับไง ยังไง
ไม่ใช่อันนี้ทำไม่ได้แล้วล่ะ แกก็เลยนอนอยู่แบบนี้เลย

ใครเห็นบางคนบอกตายหรือเปล่า

ตำรวจสืบสวนสภ.เมืองระยองก็ไปตรวจสอบเหตุนี้ครับ

ผู้ชายคนนี้อายุสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบปีเนี่ย

จอดอยู่ข้างไปตรวจสอบพบว่าอ้าว

ก็ต้องตะโกนเรียกให้มันดังหน่อยเติ้ล

ประคองเขาพี่ลุกนะพี่ลุกนะ แต่ลุกมาตายังปิดอยู่
ไปถามเขาเขาให้การวกไปวนมาครับเพราะว่าน่าจะเมาหนัก
บอกว่าเพิ่งกลับมาจากดื่มกับเพื่อนเนี่ยยอมรับด้วย อ่าครับ
ผมขับไม่ไหวไงก็เลยจะนอนพัก ปลุกทำไมอะคนจะนอนเออ
พี่เขาบอกก็ถูกของพี่เขาอย่างไรก็ตามครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เดินทางไปด้วยเนี่ยก็เอาภาพของผู้ชายคนนี้กับ
ซาเล้งของพี่เขาไปแจ้งประกาศตามหาญาติหน่อยให้มาดูแลหน่อย
เบื้องต้นเนี่ยญาติติดต่อกลับมาแล้วครับ
มารับตัวที่สภ.เมืองระยองแล้วนะครับ ค่ะ